ทีนี้ให้ดูเรื่องนี้หน่อยยังอยู่บนท้องถนนเหมือนกัน
แต่จะให้เล็งให้ดีว่าเอ๊ะสวิปคันนี้
เขาไม่พอใจอะไรรถคันที่ติดกล้องหรือเปล่า
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรกับสวิปค่ะ
แรงที่อื่นไปอย่างนี้เหรอ เออมึงจะเอากูป่ะแบบนี้เลยคุณผู้ชม
คือรถคันนี้ที่ติดกล้องเนี่ยนะเขาบอกเขาขับมาดี
ดูจังหวะการขับของสวิปนะคุณผู้ชม
คือมันเป็นเลนแบบสองเลนเนาะไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
ฟังในคลิปดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเสียงไอ้ปักนั่นน่ะไม่รู้ว่าต่อยหรือทุบสองทีอะ
หลังจากนั้นคนที่ขับสวิปเนี่ยเขาก็กลับไปที่รถเขา
แล้วก็ตะโกนด่าเจ้าของคลิปอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเหมือนกับหมั่นไส้เหรอ
เจ้าของคลิปรถแรงอย่างนี้เหรอท้าตีท้าต่อยแบบนี้เหรอ

เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ part ห้าจุดสองเนี่ยนะคะ

สวิปขาวในคลิปนี่แหละบอกทะเบียนด้วย
เขาระบุเอาไว้บอกว่าไม่ควรใช้กำลังความรุนแรงนะ
ถ้ามีเหตุอะไรก็คุยกันด้วย สติสิให้เจ้าหน้าที่จัดการไหม เดี๋ยวเป็นไรเนี่ย
การปาดมาทำร้ายร่างกายมันทำให้มีคดีตามมา
พิกัดตรงนี้เกิดขึ้นแถวแถวแยกสนามบินอุตภัวค่ะ
ที่สัตหีบเนี่ยนะคะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เอ๊สวิปเขาเป็นอะไรนะแต่เราไม่รู้ไง
คือภาพจากกล้องมันเป็นกล้องฝั่งรถคันที่ติดกล้องหน้ารถถูกไหม
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันไปมีอะไรกันหรือเปล่า
เราเห็นแค่จังหวะนี้อยู่ดีสวิปก็อยู่ขวาใช่ไหม
เข้ามาซ้ายแล้วพอรถคันที่ติดกล้องอยู่เลนขวา
สวิปก็เหมือนกับไม่พอใจแบบนี้ค่ะเออ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องรอฟังนะถ้าเกิดว่าสวิปเขาอยากจะชี้แจง อะไร อ่า ใช่
เผื่อว่าคันสวิฟต์เนี่ยเขาเจออะไรมาก่อนหน้านี้
ที่คลิปนี้เราไม่เห็นเนี่ยก็มาบอกได้นะครับอยาก